วันนี้กิโลทองสังเวียนแห่งการตักได้เดินทางมาถึงจุดเดือด
นั่นก็คือผู้กองบอลจากคนในเครื่องแบบ
คุณฝ้ายในรอบนี้นี่ยังจะยังครองสถิติการทำกิโลทองที่สูงสุดอยู่หรือเปล่าคะ

ผู้กองมองตรงนี้วินาทีนี้แล้วเนี่ย
มีใครที่หนักใจเป็นพิเศษไหมครับ จอน ทำไมกลัวจอนอะ เขาบึกอะ คุณเคี้ยวเพชรนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ สบายไป

คุณดูเหมือนกับว่าเป็นจุดอ่อนในรายการนี้

บางคนกลัวจร คนนี้สถิติสูงสุด
คนนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลมาแล้ว อืม
แรงกดดันมีไหม ไม่มี เลย ไม่มีครับ ใช่ครับ ไม่มีมีแต่แรงฮึดสู้ใช่ไหม

ตื่นเต้น รูปร่างท่าทางเขาไม่เหมือนคนตื่นเต้นเลย

ต้องขอบอกกับผู้ชมว่ามันไม่ธรรมดานะครับที่จะมีรายการเนี่ยเอาของรางวัลยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาเป็นเดิมพัน
ผมเชื่อว่าใครๆวินาทีนี้ หน้าตาดูนิ่งขนาดไหนจิตใจข้างในตอนนี้เนี่ยโอ้โหมันสั่นอยู่เลยครับ
คุณมีเวลา หกสิบ วินาทีครับในการตักกิโลทองให้ได้มากที่สุด
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกลับบ้านไป

นะครับอีกสองท่านความพยายามทั้งหมดของคุณ ไม่มีความหมาย
ถ้าคุณทำกิโลทองไม่ได้สูงพออันดับ top สองในรอบนี้
และนี่ก็คือช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอย

เอากลับบ้านไปเลย

ท้ายต้าย

จุ่มแพ้

ละลูก

น้ำ

พรุ่งนี้คุณจะตายอะ

แล้ว ไปแล้วอะผู้กองตอนแรกมาดี ตอนหลังๆนี้ เริ่ม speed เริ่มตกหน่อยๆ หลังๆอะ กลับไม่ค่อยดี
คุณจรนี่คือเขาจะ คงที่ตลอดคือเขามาจังหวะแบบว่าปานกลางแต่มันจะปังปังปังตลอด แข็งแรง
อาจจะบางพวกอาจจะไม่เต็มก็คือแบบจะไม่เต็ม
ความเร็ว ความเร็วคงที่ ความเร็วคงที่ครับ ครับผม
ครับผม

เอากลับบ้านไปเลยคิดว่าจะเอาสร้อยกลับบ้านจริงๆนะเนี่ย
ผู้กอง คิดว่าในรอบนี้เนี่ยทำความเร็ว ครับโอ้ยไม่น่าถาม
ไม่ได้ดีเอาที่แล้วดีกว่าเหรอ
เยอะ ใช่ไหมแล้วไหนบอกว่าจะตุนแรงมารอบนี้ไง
นี่อาจจะเป็นแผนของเขาก็ได้ ตุนแรงรอบนี้เออ
เพื่อไปงัดเอาของจริงออกมาในรอบหน้า

คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่ารอบที่แล้วไหม?

คิดว่าดีกว่าเพราะเราตุนแรงมาจากรอบที่แล้วใช่ไหม ได้ดีกว่า

ว่าสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับการเป็นม้ามืดก็คือ

เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้

เราพูดมาเสมอว่าคนนี้เร็ว คนนี้เทคนิคดี คนนั้นแข็งแรง

เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณจรในรอบนี้ค่ะ

กิโลทองของทั้งสี่ท่าน

ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของรายการ

และ ยี่สิบแปด กิโลกรัม เจ็ด ขีดเท่านั้นเองค่ะ

ก็ยังแตะหลัก สามสิบ กว่ากิโล

จริงๆแล้วสามท่านสุดท้ายเนี่ย
แตกต่างกันเพียงแค่กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ

ท่านแรกเป็นไง ท่านแรกนี่โอ้โห

วันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนครับ
ไม่ลดมูลค่าล้านกว่าบาทนะครับ
ก็น่าจะมีเงินกลับบ้านไปหลักหมื่นหลักแสนครับ

ผู้ที่ทำกิโลทองสูงที่สุด

ไปทั้งหมด สามสิบสี่ กิโลกรัมกับอีก สาม ขีดค่ะ
และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ
คนสุดท้ายของเราในวันนี้

ผมนี่ตื่นเต้นสุดๆไปเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ

เขี้ยวเพชรครับ
คุณเขี้ยวเพชรได้แสดงให้เห็นแล้วว่าชุดของเขา

เขาทำกิโลทองไปได้ถึง สามสิบ กิโลกับอีกหนึ่งขีดค่ะ
ยินดีด้วยจริงนะครับกับคุณเขี้ยวเพชร
มูลค่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
เรียกว่าเข้าไปดวนกับคุณฝ้ายเรเก้บ้านสวนจากเกลียนขั้นเทพ
ใครจะได้ไปช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อห้ามพลาดนะครับ